ดูเรื่องของกวินธรรมสัจจานันท์นะครับเจ้าตัวแน่นอนครับ
เจ้าตัวก็บอกนะครับว่ารู้สึกยินดีครับที่ได้ร่วมงานกับเจชนะทิพย์อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เคยเล่นด้วยกันในนามทีมชาติไทยแล้วก็สโมสรเมืองทองยูเนเต็ด
ในช่วงฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด แล้วก็ฝากด้วยนะครับ
อยากให้เมซี่เจช่วยเป็นพี่เลี้ยงในการปรับตัวกับต้นสังกัดใหม่
ซึ่งตัวเขาก็อยากเดินทางไปสมทบให้เร็วที่สุดนะครับ
เพื่อทำความคุ้นเคยกับเพื่อร่วมทีมรวมถึงแท็กติกก่อนที่เจลีกญี่ปุ่นนั้นจะเปิดฤดูกาล
ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ก็ให้กำลังใจนักเตะไทยอีกหนึ่งคนครับ
เราไปดูเรื่องของโปรเมเอริยาจุธานุการกันบ้างนะครับ
อดีตนักกอล์ฟมือหนึ่งนะครับของโลกนะครับปัจจุบันเนี่ยเธอเป็นมือสิบสามของโลก
ก็บอกว่าหวังจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
หลังจากที่ไม่ได้แชมป์ในปีที่ผ่านมารวมถึงสองรายการที่ลงแข่งในฤดูการใหม่ด้วย
ส่วนเป้าหมายในโอลิปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นโปรเมบอกว่า
จะทำให้ดีที่สุดในฐานะตัวแทนของประเทศไทยหลังจากสี่ปีก่อน
ที่บราซิลต้องถอนตัวเนื่องจากมีอาการเจ็บเข่า
ระหว่างแข่งขันในรอบสามครับ

หรือว่าเราดูเป็นคนที่ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นอะไรแบบนี้

ก็ work hard ต่อไปแล้วก็วันหนึ่งเมย์เชื่อว่ามันก็จะเป็นวันของเรา
ส่วนรายการต่อไปที่โปรเมจะลงแข่งนะครับ

แข่ง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถึง หนึ่ง มีนาคม
เนื่องจากว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่กำลังระบาด
จนมีผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอยู่ในเวลานี้ครับ